คุณผู้ชมครับเรื่องของงูเรื่องของสัตว์ที่มันแปลก
สัตว์เลื้อยคานเวลามันเลื้อยเข้าบ้านนู้นบ้านนี้

ใช่ไหมล่ะแต่ว่าที่จะพาไปดูเจ้างูตัวนี้
มันไม่ธรรมดาเพราะว่าคนที่เขาจับมันเนี่ยนะ
เฮ้ยเขาใช้มือเปล่า

วิธีการเก็บเจ้างูตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาด้วย
ผมว่าไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ
ปี ปีปีปีปีปีเอาละครับ เอา ปีปีปีปี

อันนี้เนี่ยไม่อนุญาตให้ลอกเรียนแบบแต่อย่างใด
ถูกต้องครับ คุณเจองู ค่ะ
ชูคอขึ้นมาอย่างนี้ แม่แม่อย่างนี้คุณ

เนี่ยเอาไม้กวาดเขียมันก่อน
คือแค่เอาไม้กวาดเขียอย่างนี้ก็ไม่ควรทำแล้วครับ

แล้วเนี่ยดูคนถือคลิปที่คือถือมือถือถ่ายคลิปเนี่ย
วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงแล้วไปจับหางูขึ้นมาแบบนี้
แล้วไม่มีกระสอบทรายหรือยังไงเนี่ย
ไม่มีค่ะ ก็เลยใส่ไว้ในรถมอเตอร์ไซค์ ไม่มีเหรอ

พี่เขาคงกะว่าเดี๋ยวจะขับผ่านไปแถวป่า
จะได้ไปปล่อยคืนสู่ป่า แล้วทำเป็นเล่นไปนะ
คือคลิปยาวของมันช่วงท้ายพอใส่งูเข้าไปแล้วนะ
คุณพี่คนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วขับออกไปเฉยเลยอะ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงโอ้โหคือทำได้ไงอะ
แล้วคลิปนี้ไม่ได้เกิดที่ต่างประเทศมันอยู่ในเมืองไทย
คือคุณพี่เนี่ยเป็นคนไทยแหละแน่นอนเลย
แล้วดิฉันคิดว่านะพี่เขาคงเห็นงูอยู่กลางทาง
ก็เลยคิดว่าจะเอาไปปล่อยสู่ป่ามันจะได้ไม่ทำร้ายคน
ใบตองดูสิเอา เป็น ผมถามคำเดียว ค่ะ
เป็นคุณผู้ชมจะกล้านั่งมอไซคันนี้ไหม
ดิฉันไม่กล้าตั้งแต่จอดแล้วค่ะคุณ
เอ้าแล้วดูทะเบียนอะไรน่ะ

คลิปเนี่ยเขาตกใจไงเขาก็เลยถ่ายเห็นแต่งู
เอาผมให้ดูเนี่ยเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
บอกกันเอาไว้อย่าไปทำตามพี่เขา
แล้วเราก็ดูไปก็มันแปลกดีว่า
เขาก็มีความสามารถในการจับงูด้วยมือเปล่า
ดึงหางขึ้นมาอย่างนี้ยัดใส่เบาะเฉยเลย

ก็คือเขากลัวว่าถ้าอยู่กลางทาง

ไหนเขาก็รู้วิธีการจับ

แล้วก็ไม่กลัวก็เลยจับที่จะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
นึกภาพนะเบาะมันงูอยู่ใต้เบาะแล้วคุณค่อม
เอาคุณกล้านั่งไหมผมถามคำเดียว
ในเมื่อคุณรู้อยู่ว่างูมันอยู่ข้างใต้เนี่ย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
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เป็นทางที่ดีที่สุดนะ